วันก็มีเรื่องให้ลุ้นเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับโฉมหน้านายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะฮะ
ปัจจุบันคนที่ยี่สิบเก้าคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่แน่ใจว่าคนที่สามสิบคนใหม่แต่หน้าเดิมหรือเปล่า

แต่ว่าเอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนพักพลังประชารัฐเขาก็ยังคงเดินหน้า
รวบรวมเสียงเพื่อที่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
กับอีกห้าพักการเมืองนะคะ
พักการเมืองในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการร่วมแถลงข่าวก็คือ
ประกอบด้วยพักรวมพลังประชาชาติไทยของลุงกำนันสุเทพ
พักชาติพัฒนาพักพลังท้องถิ่นไทยของคุณชัดเตาปูน
พักรักผืนป่าประเทศไทยพักประชาชนปฏิรูป
ยืนยันนะคะว่าทั้งห้าพักจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล

นั่นสิ พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ล่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องรอความชัดเจนจากอีกสองพักนะ
อีกสองพักเนี่ย เขามีร้อยสี่เสียงอยู่ในมือจำนวนสสนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่าเบื้องต้นห้าพักเนี่ย
รวมเสียงได้หนึ่งร้อยห้าสิบเสียงนะคะ
ไปพูดคุยสอบถามกับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัต
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากภักดิ์พลังประชารัฐ
แล้วก็พักเองยังให้เวลาในการคิดสักระยะหนึ่ง
พลังประชารัฐไม่ได้มีการกดดันใด
ส่วนตัวพักประชาธิปัตย์เอง
จะยกมือสนับสนุนให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี

น่าจะชัดเจนแล้วนะคะว่าจะยกมือให้ใครนะคะ
ส่วนนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุขกรรมการบริหารภักดิ์ประชาธิปัตย์
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว
ระบุบอกว่าร่วมรัฐบาลกับลุงค่ะไม่มีอย่างอื่น
ประเทศต้องเดินหน้านายกรัฐมนตรีมาจากรัฐธรรมนูล
ประชาธิปัตย์ก็นักเลงพอคบได้ใจถึง
ส่วนในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
การประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
และจะให้สิทธิ์สมาชิกได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่
ในการอภิปรายโดยไม่มีการกำหนดระยะเวลาการประชุม
ดังนั้นจะพิจารณาเรื่องนี้กี่วันก็ได้คือ

เขาไม่ได้กำหนดกรอบระยะเวลาในการเลือกนายกรัฐมนตรี

วันที่ห้าวันที่ห้าวันที่ห้าลุ้นกันนะคะ